ตามติดชีวิตแมนมณีวรรณอาสยาม ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รายการตามติดชีวิตลูกทุ่งได้ตามติดคุณแมน ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมเนี่ยทั้งคืนเลยละครับ ไม่ใช่คุยทั้งคืนนะ หลับเป็นตายทั้งคืนทหาอิอิอิ
หลังจากที่เมื่อคืนเราสองคน เป็นเพื่อนกันเรียบร้อย

นี่จริงๆ เรารู้เลยว่าคนที่ชอบไม่ชอบเนี่ยรู้จากดูจากร่าง กายเขา ใช้ได้เลย

เอ้นี่ไปใช้แรงงานมาจากที่ไหนครับ
ก็คือผมกลางวันเนี่ยไปอยู่ตลาดที่พานนก

ออกกำลังกายครับก็คือต้องไม่ใช้แรงงานใช่ครับ
เขาบอกพลังงานเนี่ยยิ่งเราออกมากเท่าไหร่เราจะได้กลับมาเท่านั้น
ยิ่ง เราเสีย มันเท่าไหร่ ใช่ใช่ ใช่ ชอบเลยใช่ไหม เหมือนเหมือนตีปิงปองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่า ชอบครับชอบชอบชอบ
ชอบนี่คือออกกำลังกายยังไงวันอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งกี่วัน
สำหรับตัวผมเองนะครับมันไม่ค่อยเป็นจริงเป็นจังเหมือนคุณบ๊วยหรอก

ผมมองว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดของของ

ถ้าเราจะทำให้ ความสุขของเราเกิดขึ้นเนี่ย อืม
เกิดขึ้นจากร่างกายนะใช่ไหม คุณบ๊วย เออ เออใช่ใช่
ถ้าร่างกายเราไม่ดี ทำให้จิตใจเราเสื่อมได้

ถ้าร่างกายไปต่อไม่ได้แล้วจะหาความสุขจากไหน

แมน คุณแมนมาดีมากเลย

เพราะว่ามีคุณแมนเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงซีรีส์เจ้าพ่อช้ำรัก
ที่ทีมงานของผมคนหนึ่งก็มีชีวิตคล้าย

แมน มีชีวิตคล้ายๆกับเพลงซีรีส์ของคุณแมนเลย

พอพอผู้หญิงทิ้งไปปุ๊บเนี่ย

โอ้ ร้องร้อง แบบไหนร้องไม่ใช่ ร้องเพลง

ไปแล้ว

แล้วพูดเพลงซีรีส์เองใครแต่งหรือว่าคุณแมนมาจากชีวิตจริงหรือไงครับ อ่าจ
จริงแล้วเป็นต้องชมคุณพจน์สุวรรณพันธ์
เขาเป็นนักแต่งเพลง แล้วก็เป็นนักร้องด้วยศิลปินด้วย

ที่แต่งเป็นซีรีส์นะจากเริ่มต้นเอาอย่างเหตุใจเหตุผลน้ำเน่า นะครับอืม
แล้วก็เจ้ากะม้าไอดีใจเนี่ย
ที่แท้แค่เจ้าเจ้าก็มาให้ดีใจเนี่ยเป็นเป็นอีกท่านหนึ่งแต่ง
แต่พร้อมทุกกรณีภาคจบนี่ก็พจน์สุวรรณพันธ์
เป็นซีรีส์ภาคจบสี่ สี่สี่ ซีรีส์ มัน จบ สี่เพ

เป็นผู้ชายที่เจ็บปวด สุดท้ายแล้วพร้อมทุกกรณีคือครับ

ก็คือทำทุกอย่างแล้วก็เหมือน
เหมือนว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็พร้อมที่จะเจ็บเพื่อคุณอยู่แล้วอืมครับ

ไม่ชีวิตผมมีแต่ความสุขความเจริญ

ขอให้ญาติโยมวันนี้โกรธคือโง่
โอ้โหคือบ้า ไม่ใช่ พระเจ้าดิพระแล้ว พระแล้ว

ยะถาวลีมหาปุระ สา

คุณแมนเรื่องความรักมันเป็นเหมือนในเพลงไหมครับ?

จ้าที่พูดบนเวทียี่สิบเอ็ด

มันก็ไม่ได้สมหวังอย่างที่เราคิดหรอก นะ ก็ อืม

มันร้องยากไหมครับมันต้องใส่เพราะเวลาเห็นคุณแม่ร้องอยู่บนเวทีคือใส่อารมณ์มันจะมีจังหวะช่วงทิ้งอารมณ์ช่วงส่งแบบช่วงป้องป้องไม้
เพื่อให้ได้ feel อย่างนี้ไหมครับ อืมผมว่ามันเป็น มันเป็นเนื้อเพลงเขาส่งมาเนี่ยอย่างที่เรารู้นะว่าเพลงเพลงหนึ่ง
ในเรื่องที่เราต้องเล่าเรื่องนี้ให้คนเชื่อ เล่าเรื่องนี้ให้คนฟัง และให้คนอินตามไปด้วย อืม ครับอืม

ดังนั้นเราเราเราเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเราต้องเข้าใจในอารมณ์เพลง
และสำคัญที่สุดเวลาเราถ่ายทอดเราก็ต้องให้มันถึง

ดังนั้นเนี่ยเวลาเห็นเราร้องเพลงโน่นนั่นนี่เนี่ย

เชื่อว่าเพลงนี้มันเจ็บจริงๆช้ำจริงๆอะไรเงี้ย ครับอืม

แล้วก็ก่อนที่มาของคุณแมนว่า
ร้องหมอลำมาก่อนมาพลิกมาร้องลูกทุ่งได้ไง

การที่นักร้องหมอลำจะมาร้องเพลงลูกทุ่ง
ผมรู้จัก พี่ดวงดวงจันทร์เอ่อเดือนเพ็ญอำนวยพร อ่า อ่า
พี่เดือนเพ็ญคือพี่เดือนเพ็ญบอกว่าลิ้นมันไม่ไป รีบ

แบบนี้ถ้าลิ้นไม่ดีต้องมาฝึกกับคุณบ๊วย

คนละลิ้นแล้วครับไม่ใช่ร้องเพลงแล้วนั้น
เขาบอกมันมันร้องยากใช่ไหมการที่ร้องลูกทุ่งไอ้ร้อง
เห็นเมื่อคืนนี่เห็นกลับมาเนี่ยผมกำลังจะนอน หมอลำ
คุณบอกว่าเดี๋ยวผมไปดูดลิ้นก่อนนะ

ไปทำบุญกันนะ ที่ไหนนะครับ ที่จะชวนไป ไปไปไป ทำบุญ ที่วัดพระธาตุขอนแก่น
อ่าเยี่ยมเลยวัดพระธาตุขอนแก่นนะครับ ไปทำบุญสักการะแล้วค่อยเราไปดูด เข้า

เข้าวัดได้มันจะร้อนนิดหน่อย แล้วก็เลยเอาต้องห่ม เข้าได้สิครับคุณป้า

คุณแมนเนี่ยอำตลอดเลย

มาถึงแล้วนะครับนี่คือพระธาตุ แก่น นคร ไม่ต้องถามเพื่อความชัวร์ แก่น นครพระธาตุ
คนท้องถิ่นอยู่นี้ เป็นพระธาตุเก้าชั้นที่สวยงามใช่ไหมครับ ครับ
สวยงามจริงดูดิครับ ผมไม่รู้ว่า คุณผู้ชมเห็นแค่ไหนสวยมาก
เพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างย้อนแสงแต่ว่าเนี่ยมันสวยมากเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั้นโอ้โหสวยแบบ
แล้วยิ่งแสงแดดอย่างเงี้ยโอ้โหไปเดี๋ยวเราไปทำบุญสังฆทานกันไปสาธุ
ไปทำบุญด้วยชอบมากเลย ไป

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
สา เสือจับสังฆทานแล้วว่าตาม เป็นไงบ้าง?
ดีไหม ดีครับแล้วอย่างคือทำกิจกรรมตั้งแต่เด็ก อ่าใช่
ใช่ ผมทำตั้งแต่ เด็กนะ มันอ่า ทำหน้าก็คือ
มันเป็นกิจกรรมทางโรงเรียนที่ผมที่อาจารย์เขาทำขึ้นมา
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราชอบทางนี้
แล้วก็เขาก็ผลักดันนะเป็นสิ่งที่ดีที่โรงเรียนเขาผลักดันให้ให้เด็กมีกิจกรรม

มันมีทุกอย่างตั้งแต่มันหมอลำลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย

ซ้อมตั้งแต่เด็กใช่ไหม โอเค อืมใช่
ครับก็หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว
ครับคุณแม่บอกว่ามีร้านเด็ด

ร้านเด็ดเป็นร้านอาหารที่ชอบมาก
ถ้ามาขอนแก่นนี่นะมันต้องได้ลองคุณบ๊วย
มันเป็นอาหารเกี่ยวกับเหมือนอาหารยวนอาหารเวียดนาม

ชอบไหม อาหารลับแลของไอ้ขอนแก่น ชื่อร้าน
อาหารยวนนี่ผมไม่ชอบเลยครับนะ

ร้าน แหนมเนืองลับแล แหนม

เป็นร้านออก คลาสสิกคลาสสิก

ถ้าแมนสบายใจผมโอเคมากเลย

นี่คือร้านประจำนะ ถ้ามาขอนแก่นก็มาที่นี่

นี่คือนั่งประจำร้านนี้คือมาขอนแก่นต้องสั่ง
ถ้าไม่มีที่ ถ้าถ้าไม่ได้จองไว้นะ
ไม่ได้จองไว้ถ้ามาเนี่ย ถ้าจะว่างก็นั่งตรงนี้

แต่ถ้าคนเต็มคนนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
อาจจะปูสาดปูเสือนั่งนอกก็ได้

เออ แหนมขอนแก่นเมืองแลบแลจังหวัดขอนแก่น

แหนมลับแลเมืองขอนแก่นจังหวัดลับแล
แฮ่ พูดให้งงทำไม มุนเมนู นี่มูเน มาแล้วน้ำ
เร็วมาก รวดเร็ว มาก รวดเร็วไหมคะ น้ำจิ้มนี้ใส่ถั่วกับพริกนะคะ อันนี้พริกส้มกับถั่วนะคะ เร็ว ค่ะ ทำไง
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเลยค่ะ
ชอบ burn นี่เลยนะคุณบ๊วย ไม่กินแต่อย่างนี้ก็ได้ ค่ะหรือจะกินแต่อย่างนี้ก็ได้ ชอบเผ็ดไหมคะ เผ็ดได้เลยครับ

ต่อปากต่อ ขอชิม

จ่ายเม็ดนะ

ต้องให้ป้อนไหมเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป